คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้คนขับรถบรรทุกนะ
ทีนี้หยิบมือถือมาดูอาจจะทางดูหน่อยว่าไปทางไหนยังไง
ปรากฏพอดูเสร็จจะเอาไปเก็บก้มเท่านั้นแหละฮะ
เยยหน้ามาอีกทีโอ้โหรถบรรทุกของเขาพุ่งไปชนคันหน้าแล้ว
แล้วดูสภาพครับตกข้างทางแบบนี้
แล้วก็โอ้โหสภาพหน้ารถพังยับเยินเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะฮะ

ที่ถนนเทพรัฐบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบ
ในช่องทางด่วนที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
รถใหญ่คันนี้คือบรรทุกสิบล้อสีขาว

ท้ายรถฝั่งขวาถูกชนพังเสียหายครับ
มีนายสมัยละสมัยอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับ

พบรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกใยแก้วมาเต็มคันเลย
เสียหลักตกข้างทางพลิกตะแคง
คันนี้หน้ารถพังเสียหาย
โดยมีนายรัชพลกรยานามอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับ
นั่นแหละฮะก็คือคันหลังที่หน้าเย็นเนี่ย
พุ่งชนท้ายคันที่ท้ายเย็นนะนะ
สอบสวนนายรัชพลคนขับรถคันที่หน้ารถเสียหายแบบนี้
ให้การบอกว่าขณะที่ขับรถไปส่งของที่ชมบุรีเนี่ย

แล้วจะเอื้อมมือไปวางมือถือไว้ข้างหน้า
บางคนเขาติดตั้งอะไรนะตัวล็อกไว้

ปรากฏพอจะเอามือถือกลับไปวางอีกที
เงยหน้ามาเจอท้ายรถสิบล้อคันหน้า

พยายามประคองแล้วเอาไม่อยู่จริงนะฮะ
ตำรวจสพบางปะกงก็เชิญคนขับรถบรรทุกทั้งสองคันไปสอบสวน

ระมัดระวังในการใช้มือถือขณะขับรถนะครับ